ผัวเมียคู่นี้เนี่ยตีกันตลอดเลยฮะ

กู้ภัยเขารู้เลยว่าถ้าเมื่อไหร่แจ้งมาว่ามีคนเจ็บในซอยนี้

ไม่เลิกกันสักที ไม่เลิกกันสักทีรักกันมาก

ฝ่ายหญิงเนี่ยโดนฝ่ายชายเนี่ย
ตีจนหัวล้างข้างแตกเลยนะฮะ
ส่วนฝ่ายชายเองชาวบ้านเขาเห็น
ทำร้ายผู้หญิงกระทืบจนคิ้วแตกเหมือนกันอีก

เขาหนีไปแล้วเนี่ย ตีฉัน ป้าใครทำอะไรใครทำอะไรป้า มันยังไงไปเข้าไมเขาถึงทำป้า แฟนฉันทำ
เมาด้วยเปล่า บัตรประชาชนหนู ไม่ใช่ใครเป็นคนทำป้า แฟนป้า แล้วทำไมเขาถึงต้องทำ เขาเมา แล้วป้าเมาไหม
แต่เขาตีแม่เลย กินเหล้าอยู่ด้วยกันถูกไหม ใช่ แล้วทะเลาะอะไรกัน แต่พ่อแม่ทุกวันเลย หลังจากเนี้ยมันแจ้งตำรวจ
แล้วผัวไม่สงสารเขาติดคุกเหรอ สงสารอยู่จ้ะ แล้วจะหาผัวใหม่ไหมเนี่ย ไม่หาแล้ว อ้าวแล้วจะเอาบอกเอาผัวใหม่ ไม่ไม่ ไม่เอานะ โอ้โห ก็ละเหี่ยใจ
ละเหี่ยใจฮะถอนหายใจเลยครับ

เอาผ้าพันแผลพันเต็มหัวเลย

ตาจมูกนิดหน่อยฮะ

ไม่สงสารหรอกนี่นะฮะ

แฟนฉันน่ะเมาแล้วป้าเมาไหมเมาด้วย

นกอายุห้าสิบเอ็ดยังให้การวกไปวนมา
เอาเท่าที่จับใจความได้ก็คือแฟนของป้า

ตีป้าจนหัวแตกนะฮะ
แล้วหนีไปเจ้าหน้าที่เร่งประถมพยาบาล

ที่ตัวเมืองสมุทรปราการ

ลงพื้นที่และได้หลักฐานเด็ด

ลุงคารมเดินออกจากหอพัก

กลับมาพร้อมเหล้าขาวหนึ่งขวดครับแล้วก็เดินกลับไปที่ห้อง
เดี๋ยวลองดูนะฮะนี่ออกมาจากร้านแล้วได้มาแล้วครับ
แหมมันเปรี้ยวปากอะเนอะก็เลยอยากมาเดินออกมาซื้อ
เวลาผ่านไปอีกไม่กี่สิบนาทีครับสองทุ่มสามสิบสี่นาที
ป้านกถูกผัวของเธอเนี่ยใช้มีดฟันหัวจนบาดเจ็บ
ตอนแรกเขาบอกเอามีดฟันเลยนะฮะ เดินมาขอความช่วยเหลือชาวบ้าน
นั่นเดินออกมาแล้วฮะลูกศรสีเหลือง
คุณจ๋าแจ่มสีเนี่ยพอได้ภาพวงจรปิดเหล่านี้
ก็เลยไปถามหน่อยซิมันเกิดอะไรขึ้น
ไปหาป้านกไปคุยกับลุงคารมก็พบว่าสองผัวเมียเนี่ยนะฮะ
เอียดอยู่นะนี่คือสภาพทางไปห้องเช่าของเขา
ยังอยู่ด้วยกันครับนี่ฮะ ลุงคารมเนี่ยมีแผลที่คิ้วขวา
และอยู่ในอาการเมาเหล้ายังไม่ส่างโอ้โห ตั้งแต่ ยังเมาอยู่เหรอคะ
ทุ่มครึ่งเมื่อวาน จนกระทั่งวันนี้ช่วงสายที่น้องจ๋าไปเนี่ยครับพี่มิ้วคุณผู้ชม ค้างจากเมื่อ
หรือเติมตอนเช้า ไม่แน่ใจเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องมาทำแผลด้วยครับเนี่ย
เขาบอกว่าเมื่อเช้านี้เพื่อนชื่อบ๊อบทำร้ายเพราะคิดว่าผมไปเป็นชู้กับเมีย
เขาบ๊อบเนี่ยมากระทืบถึงห้องจนผมตกบันไดแล้วต่อยผมจน
คิ้วแตกผมเนี่ยวิ่งหนีตายเอาตัวรอดออกมาเอาแปะผ้าเรียบ
รอยห้ามเลือดครับคุณจ๋าได้ภาพวงจรปิดมาเพิ่มเติมด้วย
เกือบแปดโมงเมื่อเช้านี้ครับ ลุงคารมกับป้านกขึ้นมอเตอร์ไซค์รับ
จ้างไปหาผู้ใหญ่บ้านไปแจ้งว่าถูกเพื่อนบ้านทำร้าย นี่นะฮะมาแล้ว
คนผัวเมียครับวงจรปิดแปดโมงยี่สิบห้านาทีลุงคารมเดินในซอย
ลักษณะเหมือนจะเอาเรื่องเพื่อนบ้านคู่กรณีแล้วก็เห็นป้านก
เดินมาตามให้ผัวเธอเนี่ยกลับห้องนี่ฮะจังหวะนี้เดินมาในซอย
นะป้านกก็เดินมาตามนะครับนี่ก็คือภาพช่วงกลางวันเมื่อ
เช้านี้เลยนะฮะ คุ้นไหมฮะภาพเมื่อคืนเนี่ยเส้นทางนี้ก็คือ
ไปร้านชำเพื่อซื้อเหล้าขาวนั่นเอง ลุงคารมยืนยันว่าไม่ได้
เป็นชู้กับใครตามที่เพื่อนบ้านกล่าวหาเอาเรื่องถึงที่สุดแน่
นอนอันนี้คือเรื่องเพื่อนบ้านนะหนึ่งประเด็นส่วนประเด็นเมื่อ
คืนนี้เนี่ยที่ผมทำร้ายเมียผมนกเนี่ยยอมรับว่าทำไปเพราะ
เมาแต่มันเป็นเรื่องผัวเมียเมียคุณเข้าใจไหมที่สำคัญนะที่ไป
ออกข่าวว่าผมใช้มีดฟันมันไม่ใช่ เอาไม้ตีต่างหากล่ะ แล้ว
ถามเมียผมได้เลยเมียเขาก็ไม่โกรธให้อภัยผมเรียบร้อยแล้ว
บอกแบบนี้ฮะ แม่ตีพ่อพ่อเลยทนไม่ได้
ก็เลยโมโหใช่ไหมคะ อืมตอนนั้นพ่อดื่มมาหรือยัง พ่อได้กินเหล้าไหมตอนนั้น ใช่ครับ
ใช่ไหมคะตอนนั้น หลังจากนี้เนี่ยเราเราทั้งสองคนเนี่ยจะยังดื่มเหล้ากันอีกไหม ใช่ครับ

ไม่ละมั้ง เดี๋ยวพ่อต้องย้ายแล้วนะ

ตอนเขาคุยกันตอนนี้เหมือนเขารักกันหวานชื่นมากนะฮะ
แต่ย้ายไปอยู่ที่ใหม่แต่ถ้ายังดื่มเหล้าเหมือนเดิม
ก็จะตีกันอีกไหมล่ะคะแค่เปลี่ยนสถานที่
ก็เหมือนเมื่อกี้ที่ผัวเขาบอกว่า
ที่ผ่านมาแม่ตีพ่อก็คือป้านกเนี่ยตีเขามาตลอด
แต่รอบนี้เขาขอเอาคืนนะฮะถามป้านกบ้าง
นกโกรธไหมเนี่ยไม่โกรธหรอก
ผัวเนี่ยตีฉันเย็บไปแปดเข็มก็จริงแต่ฉันยังรักเขาเหมือนเดิม
แล้วปกติฉันกับเขาเนี่ยทะเลาะกันประจำเลย

จะขอแจ้งตำรวจจับให้ติดคุกไปเลยไม่สงสารหรอก
แต่ตอนนี้ที่น้องจ๋าไปคุยป้านกบอก
ทั้งรักทั้งห่วงและห่วง
แล้วเพื่อนบ้านมากระทืบเขาจนคิ้วแตกอีก
ฉันยิ่งสงสารสงสารป้านกบอกแบบนั้นฮะ
คืนโกรธไหมที่พ่อตีอะ

ตอนนี้เคลียร์ใจกันแล้วใช่ไหมคะ

เสียแล้วลูก

แม่เองโกรธมากไหมโกรธไหมโกรธพ่อไหม ไม่โกรธให้อภัยได้ไหม อภัยกันแล้ว โกรธแล้ว ให้ได้อภัยลูก
แค่คำพูดไม่พอครับปรากฏว่าหลังจากสัมภาษณ์เสร็จครับ
ลุงคารมโอบกอดจับมือป้านกเมียรักให้คุณจ๋าดูเลยครับ
นี่ฮะมามามานี่โอ้ยยิ้มหวานแจ่มชื่น
เมื่อกี้เหมือนหันหลังไปช่วงหนึ่งระหว่างป้านกให้สัมภาษณ์

เขาบอกว่าคืนดีกันแล้วไม่ได้โกรธกันแล้ว
นี่นี่ฮะจังหวะนี้ส่วนชาวบ้านล่ะชาวบ้านบอกว่าโอ้ผัวเมียคู่นี้นะ
เอาฝ่ายชายก่อนถูกทำร้ายคิ้วแตกไปพูดจาลวนลามสาวไง
เมื่อคืนนี้เดินไปทิ้งขยะเนี่ยลุงคารมเขายืนอยู่แล้วพูดว่าขอจับหน่อย
เธอเองไม่สนใจนะยังตามมาอีกเนี่ยเอามือมาจับก้นเลยรีบกลับห้อง
จากนั้น มีผู้หญิงอีก คนเดินมาลุงคารมเขาไปถามขอจับหน่อยได้ไหมแต่ แต่หนักอะ
จนตอนเช้าเนี่ยแฟนของผู้หญิงคนนั้นก็เลยไปเคลียร์และทะเลาะกัน
ปรากฏว่าลุงคารมเนี่ยทำมอเตอร์ไซค์ของคู่กรณีเขาล้ม
ก็เลยโดนชกหน้าเข้าให้คิ้วแตกนี่คือที่มาที่ไปแผลที่คิ้วขวา
ส่วนเรื่องทางคดีตำรวจก็มารับตัวผัวเมียคู่นี้ไปที่โรงพักนะฮะ
เพราะว่ามีปัญหาทะเลาะทุบตีกันบ่อย
แจ้งมาบอกว่าพิกัดซอยนี้ปั๊บรู้เลยบ้านไหน

ใช่มันก็เริ่มต้นจากการดื่มเหล้าแล้วก็เมาแล้วก็ทะเลาะกัน